มีคุณแม่ของ ลูกชายวัยสามสิบสองปีนะฮะที่มาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
บอกว่าลูกชายเนี่ยถูกทหารที่เมานะแล้วก็ยิงจนบาดเจ็บสาหัส

แต่คดีมันไม่คืบหน้าเหมือนกับจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ค่ะ นี่นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่พังงานะครับ
คนที่ยิงเนี่ยเป็นทหารยศพันธาเอกนะครับ พันธาเอกยงยุทธชัยคงอายุ
ยิงไปห้านัดนะครับ ส่วนคนที่ถูกยิงชื่อนายกฤษดาหุนตระกูลอายุ สามสิบสอง ปี
เป็นลูกชายเจ้าของร้านอาหารชื่อร้านอาหารดอกย่านะครับอยู่ที่พังงา
กระสุนที่ถูกยิงเข้าไปห้านัดเนี่ยเข้าลำคอไปถึงกลางลำตัวนะครับ
บาดเจ็บสาหัส ตอนนี้ยังนอนพักรักษาตัวอยู่ในห้องไอซียูมาเป็นเดือนแล้วนะครับ
ร่างกายขยับได้แค่ใบหน้า แล้วมีภาวะหัวใจหยุดเต้นหยุดหายใจไปสองครั้ง
แพทย์เนี่ยถึงขั้นบอกให้กับครอบครัวเนี่ยทำใจว่าอาจจะถึงขั้นเสียชีวิต
แต่ทีนี้คุณแม่เขาบอกว่า คดีของลูกชายจะขอความเป็นธรรมจากใครได้บ้าง
ทหารเมาแล้วมากร่างแล้วมายิงเขาจนเจ็บหนักขนาดนี้
คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะครับ
ไปที่ร้านอาหารดอกย่าที่เป็นจุดเกิดเหตุนะฮะอยู่ห่างจากฐานทัพเรือพังงาแค่ห้าร้อยเมตร
คนที่เป็นพนักงานในร้านบอกว่าคืนวันเกิดเหตุคือคืนวันที่สิบพฤศจิกายนประมาณตีหนึ่ง
คนก่อเอคนก่อเหตุนะครับคือพันจ่าเอกยงยุทธชัยคง ขับรถกระบะออกมาจากค่ายทหาร
มากับเพื่อนทหารเรืออีกสองคน มาถึงที่ร้านก็สั่งเบียร์ดื่มสี่ขวด
แล้วก็เริ่มพูดจาหยาบคายกัน เป็นจังหวะเดียวกับที่นายกิจสดาคนเจ็บ
ที่เป็นลูกชายของเจ้าของร้านอาหาร เขาเข้ามาถึงแล้วเขาก็ได้ยิน
เขาก็เลยไปถามว่าเออพี่จะพูดจาหยาบคายทำไมนะจะส่งเสียงดังพูดจาหยาบคายทำไม
พันธาเอกยงยุทธ์ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรเลยนะครับ
ลุกขึ้นมาล็อกตัวกิจสดาแล้วชักปืนออกมาแล้วยิงใส่
ยิงเข้าลำตัวยิงเข้าลำคอยิงไปสี่นัด
จนกิจสดาเนี่ยล้มลงนอนฟุบอยู่กับพื้น ยังตามไปยิงซ้ำอีกนัดหนึ่ง
รวมห้านัด แล้วก็เดินไป ขึ้นรถขับรถกลับเข้าไปในค่ายทหาร
ไปพร้อมกับเพื่อนที่มาด้วยกันอีกสองคนรวมเป็นสามคน
ร้านอาหารดอกย่าอยู่ห่างจากฐานทัพเรือพังงาแค่ห้าร้อยเมตร
ทีนี้มีลูกค้าที่มากินข้าวในร้านวันนั้นนะครับ
เขายืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ได้มีเหตุการณ์ทะเลาะอะไรเกิดขึ้นก่อนเลยนะฮะ
ฝั่งของทหารที่ก่อเหตุเนี่ยเมาแล้วพูดจาหยาบคาย
ลูกชายเจ้าของร้าน ก็เข้าไปถามเข้าไปห้ามนี่หน้าคนก่อเหตุ
พันจ่าเอกยงยุทธชัยคง พอเข้าไปถามเข้าไปห้ามว่าเออจะเอะอะ
เสียงดังตะโกนด่าด่าทออะไรทำไม ถูกยิงเลยฮะห้านัดครับ
เดินเข้ามาพี่คนที่ยิงอะนะคะ แล้วก็ เดินเข้ามาแล้วก็
เขาก็ใช่ขุยแม่เลยแล้วก็เขาก็ยิงเลยอะค่ะ
เพราะว่าหนูก็นั่งอยู่หนูก็นั่งดื่มเหล้าของหนูปกติ
แค่หนูได้ยินแค่นั้นนะคะ ถ้าน้องมันตัวเท่ากับเขาหน่อย
ก็คงโดนหัวไปแล้วอะนี่น้องมันเตี้ยไงเขาสูงทหารคนนั้นเขาสูง
แล้วก็เลยนั่นแหละล้มไปที่ก็ ตกกระใจด้วยไม่ทำอะไรไม่ถูก
คำถามก็คือทำไมจะต้อง โอ้โหยิงกันอะไรขนาดนี้
แล้วเป็นทหารพกปืนออกมาดื่มเบียร์ดื่มเหล้าที่ร้าน
แล้วพอเมาแล้วไปยิงเขาเนี่ยฮะเจ็บนี่ไม่รู้จะเป็นจะตายยังไงเนี่ยนะฮะ
อยู่ในไอซียูมาร่วมเดือนแล้วเราไปตรวจสอบข้อมูลพบว่าก่อนจะเกิดเหตุที่ร้านอาหารดอกย่า
ซึ่งคนเจ็บเป็นลูกชายเจ้าของร้านนะ พันธาเอกยงยุทธ์ นะฮะ
ไปนั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนทหารมาก่อน แล้วทะเลาะกับเพื่อนมีปากเสียงกัน
ควักปืนออกมายิงขู่ขึ้นฟ้า เพื่อนนะเพื่อนควักปืนออกมายิงขู่ขึ้นฟ้า
ทำให้พันธาเอกยงยุทธ์เนี่ยไม่พอใจกลับบ้านไปหยิบปืน
จะเอามายิงเพื่อนที่นั่งดื่มเหล้าด้วยกันแต่พอกลับมาถึงวงเล่าเนี่ย
ไม่เจอใครแล้ว ก็เลยไประบายอารมณ์ด้วยการยิงใส่บ้านพักทหารแทนมาก่อนนะฮะ
หลังจากนั้น พอยิงถล่มบ้านเพื่อนเสร็จเนี่ยนะฮะ
กลุ่มของพันธาเอกยงยุทธ์ซึ่งมากันสามคนนะ
ก็มาปรับความเข้าใจกันนะมานั่งดื่มเหล้าด้วย
ปรับความเข้าใจอะไรกันจนพันธาเอกยงยุทธ์เนี่ย
ใจเย็นลงแล้วทั้งสามคนเนี่ย
ก็เลยออกมาจากบ้านเพื่อนแล้วมานั่งดื่มเบียร์ต่อที่ร้านอาหาร
ไม่รู้ยังไง ยังไม่หายโมโหเหรอ ค่ะ
แล้วมาลงอะไรที่กับชาวบ้านเขาไม่รู้อีโหน่ยเนี่ย
เนี่ยมาก่อเหตุยิงนายกิจสดาเจ้าของร้านอาหาร
คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ไปคุยกับแม่ของคนเจ็บนะฮะ
ก็คือนางดวงพรนะฮะอายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นเจ้าของร้านอาหารดอกย่าอยู่ที่พังงานะครับ
แม่บอกว่าสภาพลูกชายวันที่ถูกยิงเนี่ย
จมกองเลือดแม่บอกเห็นแล้วปวดหัวใจมาก
ไปเยี่ยมลูกแต่ละทีลูกขยับได้แค่ใบหน้าอืม
ร่างกายอย่างอื่นไม่ขยับขยื่นไม่ตอบสนองเลย
มันยิ่งทรมานใจมากขึ้นไปอีก
โดยเฉพาะตอนที่รู้ว่าคนก่อเหตุได้ประกันตัวออกมาแล้ว
ตั้งแต่เกิดเรื่องนะครับ แม่ของคนเจ็บบอกว่าผู้ก่อเหตุไม่เคยโทรมาขอโทษ
ไม่เคยโทรมาถามถ่ายอาการของลูกชายไม่เคยแสดงความรับผิดชอบอะไรเลย
มีก็คือภรรยาของเขา ที่โทรมา แล้วก็บอกว่าจะขอจ่ายเงินเยียวยาให้สองหมื่นบาท
แต่หลังจากนั้นก็เงียบหายไป ทุกวันนี้เธอบอกว่าเธออยากจะถามทางกองทัพเหลือเกินว่า
จะดูแลจะเยียวยาเธอเพียงเท่านี้เหรอ
ก่อนหน้านี้ฝั่งผู้ก่อเหตุบอกว่าจะรับผิดชอบเยียวยาเป็นเงินหนึ่งล้านห้าแสนบาท
เพื่อเป็นค่ารักษาพยาบาล แต่กลายเป็นว่าตอนนี้ทุกฝ่ายหายเงียบไปหมด
ไม่เคยโทรมาเลยคนยิงไม่เคยโทรมาขอโทษหรืออะไรสักอย่าง
แล้วก็ทางหน่วยราชการก็
แล้วก็ให้กระเช้ามา

แต่ทุกวันนี้เราอยากจะถามความยุติธรรมว่า
ลูกเราโดนยิงขนาดนี้เราได้แค่นี้เหรอ
เยียวยาเราแค่นี้เหรอทั้งกองทัพ

นะครับอันนี้ที่ทางคุณแม่ของคนเจ็บเขาบอกนะ
บอกว่ามีทหารเนี่ยโทรติดต่อมา
อ้างว่าเป็นทหารจากต้นสังกัด
ของทหารผู้ก่อเหตุ
โดยบอกว่าเดี๋ยวจะให้ทหารผู้ก่อเหตุ
ก็คือพันธาเอกยงยุทธ์ชัยคงเนี่ย
รับผิดชอบด้วยการลาออก
นั่นเท่ากับว่าการลาออกคือคุณจะได้เงิน สิ่งต่างๆที่เป็นเงินสวัสดิการบำเหน็จบำนาญอะไรต่าง
คือมันมันไม่ใช่การไล่ออก คือจะให้ลาออกนะฮะ อืม
แล้วยังมีประเด็นเรื่องการบอกให้ทหารอีกสองคนที่อยู่ในเหตุการณ์ที่เข้ามาด้วยกันเข้ามากัน สามคน ค่ะ
ให้กลับคำให้การด้วย เธอบอกเธอไม่ได้อ้างลอยๆไม่ได้พูดเองนะ มีหลัก
ฐานเป็นคลิปเสียงแล้วเปิดให้เราฟังด้วย ผมก็พูดตามที่ผมเห็นนะเจ๊ เออ ก็พูดเก่งไม่ต้องไปแบบบิดเบียนอะไรสงสารน้องมันกูกูพูดตามตรงกูขอร้องมึงเหรอเราก็รู้จักกันมานานกูสงสารสภาพลูกกูที่เป็นอยู่ตอนเนี้ย แต่ไม่รู้เขาเขาจะบีบผมอะไรยังไงเนี่ยผมไม่รู้ อืม เห็นพี่บอกว่าเขาจะไปบีบเอง
ต้องไปบีบเองก่อนขึ้นศาลให้เองพูด
ที่คุณแม่ของคนเจ็บบอกเป็นหลักฐานที่บันทึกเอาไว้ว่า
โอ้โหความเป็นธรรมที่จะมีกับลูกชายกับครอบครัวเนี่ยมันจะเกิดขึ้นไหม

อาการของกฤษดานะครับ
คุณแม่ของคนเจ็บบอกกับเรานะครับว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ลูกชายเริ่มมีอาการตอบสนองทางร่างกายบ้าง
แต่ตอนนี้เนี่ยพอผ่านมาอีกสัปดาห์นึงเริ่มไม่ตอบสนอง

แต่แทบจะเคลื่อนไหวอะไรไม่ได้
แล้วคุณแม่ก็เลยวีดีโอคอลไป
ไปหาลูกชายนะฮะนี่ฮะ
หมาตัวหนึ่งอะ ห้ามหายไปนะห้ามไปไหนอยู่กับแม่นะ
เสกเป็นอะไรไม่ได้นะครับ

มีคนคอยเฝ้าอาการอยู่
ต่อแม่ก็แม่บอกแม่ต้องทำมาหากินอะ

คือก็ถ้าไม่เปิดร้านก็ไม่มีรายได้ไหนจะดูแลรักษาพยาบาลลูกอีก

ก็ใช้วีดีโอคอลหาลูกชายที่โรงพยาบาลที่มีคนเฝ้าไข้อยู่นะฮะ
แล้วก็พูดให้กำลังใจลูกผ่านทางเสียงทางโทรศัพท์ทางวีดีโอคอร์
ท่านผู้ชมครับเราก็เลยสอบถามความคืบหน้าทางคดี
ไปยังสพท้ายเมืองนะฮะที่พังงา

พนักงานสอบสวนบอกว่าคดีนี้

ส่งฟ้องแล้วก็ฝากขังผู้ต้องหาต่อสารทหารมณฑลทหารบกที่สี่สิบ

ในความผิดฐานพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็เรื่องการพาอาวุธปืนนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพัน

ตำรวจสพท้ายเหมืองยืนยันว่า
ได้คัดค้านการประกันตัวผู้ต้องหา
มีคำร้องในการขอคัดค้านการให้ประกันตัวผู้ต้องหา
แต่ผู้ต้องหาได้ยื่นขอประกันตัวในชั้นศาล

ตอนนี้ก็เลยได้ออกมาต่อสู้คดีอยู่ข้างนอก
ทางคุณแม่ของคนเจ็บก็เลยกลัวว่า

แต่การประกันตัวก็ไปถึงดุลยพินิจของศาลแล้วไงคะ
เดี๋ยวรอฟังทางหน่วยงานท่านจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมออกมาก็แล้วกันนะฮะ